ซึ่งก็จะมีกีฬาใหม่หลายชนิดเพิ่มขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ

ซึ่งการบรรจุกีฬาชนิดนี้ก็เป็นไปตามมติ
แต่ว่าวงการสเก็ตบอร์ดในสหราชอาณาจักรกลับกังวลนะครับว่า
นี่อาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ดีนัก
เนื่องจากอาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปครับ

ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษ

ที่กำลังทดสอบทักษะการเล่นของตัวเองอย่างขมักเขม่น
เพิ่งจะอนุมัติให้บรรจุกีฬาสเก็ตบอร์ด
เข้าไปไว้ในมหากรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว

รวมถึงเบสบอลและซอฟต์บอล

จะประกอบด้วยกีฬา สามสิบสาม ชนิด
พร้อมด้วยนักกีฬาจากทั่วทุกมุมโลก
ที่ร่วมลงแข่งอีกราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชีวิต
จากปกติที่มีกีฬาเพียง ยี่สิบแปด ชนิด
และนักกีฬาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน

จะแบ่งออกเป็นประเภทสตรีทและสนาม
ประกอบด้วยนักกีฬา แปดสิบ คน

ด้านนักสเก็ตบอร์ดที่นี่ก็มองว่า
การบรรจุกีฬาดังกล่าวไว้ในโอลิมปิก

ที่ผิดพลาดของกีฬาชนิดนี้ให้ดีขึ้น

จะมองกีฬาชนิดนี้แตกต่างออกไป
จากเดิมที่เคยคิดว่าเป็นกีฬาสำหรับคนติดยา
เพราะพวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้น และมาที่นี่ก็เพื่อเล่นสเก็ตบอร์ด
สนุกสนานกับกลุ่มเพื่อน และยังทำให้พบกับผู้คนใหม่ๆ
แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่ยินดีกับเรื่องนี้มากนัก
นักสเก็ตบอร์ดร้อยละ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า
ไม่สนใจจะลงแข่งในโอลิมปิก

สำหรับอนาคตของกีฬาชนิดนี้
แคมเบลบอกว่ามีการถกเถียงเรื่องนี้จากทั้งสองฝ่าย

คือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้

หรือในระยะยาวก็ตาม

อย่างเห็นได้ชัดทั้งจากบรรดาสื่อมวลชน

และเจ้าของบริษัทที่จะได้รับผลประโยชน์

กำหนดให้เป็นประเภทกีฬาได้

เพราะไม่ตรงกับกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้

แต่ไม่มีอยู่ในสเก็ตบอร์ด
หรือหากมองว่าเป็นวิถีการดำเนินชีวิตรูปแบบหนึ่ง
เก็ตบอร์ดก็มีคุณสมบัตินี้ด้วยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดมากแต่อย่างใด
สำหรับในแง่ของศิลปะก็ยังไม่ใช่เสียทีเดียว
ดังนั้นสเก็ตบอร์ดจึงเป็นอะไรก็ได้ที่อยากให้เป็น
อย่างไรก็ตามนักสเก็ตบอร์ดชื่อดังอย่างโทนี่ฮอค
เขาคิดว่าสเก็ตบอร์ดจะช่วยยกระดับมหกรรมการแข่งขันกีฬาดังกล่าวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
เนื่องจากจะช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชมทั่วโลกได้
เหมือนที่กีฬาสโนว์บอร์ดเคยสร้างปรากฏการณ์เอาไว้ในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว
ขณะที่ผู้คนที่ผ่านไปมาในบริเวณลานสเก็ตบอร์ด
ต่างก็แสดงความเห็นที่แตกต่างกันออกไป
นักท่องเที่ยวหญิงชาวแคนาดารายหนึ่งบอกว่า
เธอมีหลานชายห้าคนที่หลงไหลในการเล่นสเก็ตบอร์ด
และทั้งหมดก็ทุ่มเทเรียนรู้และฝึกฝนทักษะในการเล่นอย่างหนัก

สเก็ตบอร์ดจะสามารถเทียบชั้นกับกีฬาโอลิมปิกชนิดอื่นๆได้หรือไม่

กีฬาสเก็ตบอร์ดที่เพิ่งจะก้าวผ่านความท้าทายสำคัญมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็ยังดูเหมือนว่ามีอุปสรรคอีกมากมายที่รออยู่
ก่อนถึงการแข่งขันโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้า ตีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน